มาดูเรื่องของครอบครัวนี้กันต่อคุณผู้ชมครับ

ก็จะไปรับลูกคนโตที่บ้านของสามีเก่า
แต่ว่าไปเจอกับยายของอดีตสามีนะคะ
ก็เลยมีปากเสียงกันจนถึงขั้นลงมือลงไม้กันค่ะ
กุญแจรถไง ก็รีโมทก็อยู่ในเคสหน้ารถไง ไม่มีได้ ไม่มี ไม่มีไปดูดิ กูใส่ไว้เมื่อกี้กับมือ จะเอาลูกไปเล่นด้วย สรุปจะกีดกันใช่ไหม ไม่

กหมา เอา

กูบอกให้ไปก่อน
มึงทำนิสัยอย่างนี้มึง

ปล่อยปล่อยมึงพูดจากักูอย่างนี้เหรอ?

มึงไปแล้ว ไปเลย ไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย มึงไปเลยนะ กูแจ้งตำรวจแน่ สอง

อดีตหลานสะพ้ายฝ่ายหนึ่งส่วน

ที่จะเข้ามารับลูกนี่แหละค่ะที่บ้าน
ของอดีตสามีเนี่ยค่ะคือคุณจารุวัลหรือคุณเมย์เนี่ยนะคะ
ปัจจุบันเธอตั้งคันด้วยนะสิบสี่สัปดาห์กับแฟนใหม่นะคะ
ก็ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยได้รับบาดเจ็บอย่างที่เราเห็นกัน
หน้ามีรอยขวนมีแผลถลอกที่แขนมือข้อศอกขวา
แต่ที่ล้มลงไปเนี่ยนะคะตอนสุดท้ายเนี่ยลูกในท้องตอนนี้ยังปลอดภัยดี
แต่เธอบอกว่าก็ยังมีอาการปวดหน่วงท้องอยู่
แล้วเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าเลิกรากับอดีตสามีคือนายประยงหรือในเต้นี่แหละนะคะ
เอ่อ เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ ปีที่แล้ว วันนั้นวันที่เก้า
มกราคมก็จะไปเอามอเตอร์ไซค์ซึ่งยังอยู่ที่บ้านของอดีตสามี
อยากจะพาลูกสาวสามขวบไปเล่นด้วยเหมือนที่เคยทำ
แต่ปลายปีที่ผ่านมาเธอบอกรู้สึกผิดปกติเหมือนที่นั่นเขาไม่อยากให้เจอลูก
ก็มารู้ทีหลังว่าลูกถูกน้ำมันลวกนะคะ
จนกระทั่งพบหน้าของในเต้สามีเก่าก็เลยถามหากุญแจรถถามหาลูก
แต่สามีเก่าเนี่ยเดินหนีก็คิดว่าเขาบ่ายเบี่ยงไม่อยากให้เธอเจอลูก
ระหว่างนั้นเนี่ยเกิดมีปากเสียงกัน แล้วนางปรีดาซึ่งเป็นยายของสามีเก่าเนี่ย ครับ
ก็เข้ามามีการใช้คำหยาบคายขึ้นมึงขึ้นกูนะคะพูดจายั่วยุ
ว่าเธอไปมีสามีใหม่แล้วยายไม่พอใจก็ปรีเข้ามาผลัก
แล้วก็ขวนหน้าเธอก็เลยเกิดการต่อสู้กันเนี่ย
อย่างที่เห็น มาลุมมาตุ้มในคลิปนี่แหละค่ะ
เต้เนี่ยเข้ามาแยกนะคะเธอบอกว่าจะปล่อย
แต่ว่าในเต้เนี่ยก็ผลักจนเธอล้มสะโพกกระแทกพื้น

ก็จะเป็นคลิปยายที่เดินเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ก็คือก่อนหน้านั้นก็คือมีปากมีเสียงกัน

แต่หนูไม่ได้พูดแบบว่าที่เขาบอกว่าหนูด่าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีคำหยาบจริงค่ะแต่ขึ้นแค่มึงกู
คนที่ผลักหนูล้มจะเป็นพี่เต้ค่ะจะเป็นอดีตสามีค่ะ
สาเหตุที่เลิกกันหลักเลยก็คือ มันไปกันไม่ได้พี่
มันอะไรหลายอย่างที่ไม่คุยกัน
อันนี้ก็มาเป็นข้อมูลจากทางฝ่ายหญิงนะคะ

เราก็ไปถามข้อมูลจากอีกฝั่งนึงนะคะ
ก็คือฝั่งอดีตสามีนี่คือนางปรีดาอายุหกสิบแปดปีเป็นยายของอดีตสามีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ถูกอดีตหลานสะพ้ายไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายค่ะ
ยายปรีดาบอกว่าตลอดเวลาเนี่ยนะคะคือวันวันเกิดเหตุเนี่ย
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าจะพาลูกไปเล่นอันนั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
แต่จริงแล้วแค่จะมาเอารถมอเตอร์ไซค์
หลานชายก็เข็นออกไปให้ที่ปากทางเข้าบ้าน
แต่นางเสาเมเนี่ยเดินเข้ามาเกือบจะถึงบ้านแล้วตะโกนต่อว่าอย่างหยาบคาย
จนเธอต้องออกไปดูว่าด่าใครก็เลยออกไปห้ามไม่ให้เข้ามาในบ้าน
ก็ปรากฏว่าถูกด่าซ้ำก็เลยทำให้เหลืออดนะคะ
เดินไปหาแล้วก็เกิดการผลักกันจนเซ
เธอเองก็ถูกนางสาวเมย์ขยุ่มหัวด้วยนะคะ
หลานชายเนี่ยเข้ามาห้ามแล้วก็เป็นอีกฝ่ายนึงนั่นแหละที่ถอยหลังสะดุดล้มไปเองค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคนท้องเพราะไม่รู้ว่าเขาท้องค่ะ
เขาก็ด่าฉันเขาบอกว่าหัวแก่หัวดำ ยุแย่ดีนักเขาด่าไอ้ เขาด่าไอ้ ฉันถามเมียมึงด่าใครเนี่ยฉันก็ลงจากกระไดดิใครมั่งใครจะไม่มาโหแล้วคุณคิดดูดิผลักมันเข้าไปในกอกระถินเนี่ยกอต้นกระถินนั่นน่ะผลักเข้าไปแล้วเขาก็โมโหพอฉันผลักใครเข้าไปเขาไม่ไปเขา
เขาคว้าหัวฉันอย่างนี้เลยเขาจับหัวฉันก่อน
เขาจับหัวฉันอย่างนี้เลยเนี่ยน้ำหูฉันยังหายไปข้างเลย
เขามีมือเปล่านี่เขามีโทรศัพท์เขาถ่ายคลิปของเขา
ถ่ายถ่ายไปฉันไม่ว่าฉันก็ฉันก็เลยฟ้าหัวเขามั่งกัน
เมียเขาถอยหลังจากต้นกระถิ่นเขาหนีฉันอะจากต้นกระถิ่นน่ะ
เขาหนีแล้วเขาก็เลยลื่น หงายท้องล้มเฉยไม่ได้ผลักเขา